ประมาณสักห้าวันเท่านั้นเองฮะเปิดประเทศแน่นอน
หนึ่งพฤศจิกายนแต่ก่อนจะเปิดประเทศเจอเรื่องร้อนๆมามากมาย
ล้นเข้ามาดั่งกับหาฝนรอบล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เนี่ยเขามากันเก้าสิบคนแต่ว่ารอบนี้เจอห้าสิบคน
คนแปลว่าอีกสี่สิบคนปะปนอยู่ในป่า
ไม่รู้ยังไงฮะเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองเข้าไปตรวจสอบเมื่อคืนนี้ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมืองนับนิ้วเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิบคนเหตุการณ์นี้บ้าน

โดนจับกลุ่มได้ ห้าสิบ คนอีก สี่สิบ คนหนีไปได้
คนเป็นชายสิบเก้าหญิงสามสิบ
ซึ่งชุดนี้วงแตกไปอีกสี่สิบคน
เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลตามตัวที่เหลืออีกสี่สิบมาให้ได้
นี่คืออีกส่วนหนึ่งของการทะลักทะล้นมาเพื่อรอวันเปิดประเทศไทยครับ
ยังไม่หมดนะคะสำหรับเรื่องของการขนแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยนี่
เชียงใหม่ใช่ไหมคะเชียงใหม่มาดูที่มุกดาหารหน่อยค่ะ
แรงงานต่างด้านชาวลาวนะคะคุณผู้ชมถูกขนมาโดยรถตู้โดยสารสองคันนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจทางหลวงนิคมคำสร้อยที่อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะคะ
รวบตัวได้ทั้งหมด สิบหก คนด้วยกันก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิแบบนี้นะคะ
และที่สำคัญกว่านั้นคือกลัวไงกลัวเรื่องของเชื้ออิมพอร์ตเข้ามานะคะ
ก็ต้องมีการสวอปเทสกันหน่อยอะลองดูซิว่าเป็นไง
ตรวจทั้งหมด สิบหก คนปรากฏว่า โล่งใจไม่มีใครติดเชื้อโควิดเข้ามานะคะ เจอไหม
นี่ค่ะทั้งสิบหกคนนะคะค่อยทยอยลงมาจากรถตู้แบบนี้นะคะ
ทั้งหญิงและชายก็ปะปนกันไปนะคะ
ทีนี้ทั้งหมดยอมรับว่าหลบหนีเข้าเมืองจริง
แล้วก็ไปตรวจเรื่องของใบอนุญาตการทำงานในไทยนะ
ไม่มีใครมีสักคนหนึ่งเลยใบอนุญาตเดินทางเข้ามาในไทยก็ไม่มี
แสดงว่านี่เถื่อนทั้งหมดเลยนะคะ
คือเขายอมรับว่าตั้งใจอยากจะมาทำงานหางานทำในกรุงเทพ
โดยมีนายหน้าเนี่ยพาเข้ามาค่าหัวคนละเท่าไหร่คะถูกนะ
เท่าไหร่ฮะ โอ้ สองพันบาท สองพันบาท
ใช้เรือเล็กข้ามมาจากฝั่งลาวข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาทางมุกดาหาร
มีรถตู้สองคันรอรับเนี่ยค่ะค่าหัวคิวสองพันบาทนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสำหรับกับคนขับรถตู้
ก็คือร่วมกันซ่อนเร้นแล้วก็ให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะ
ส่วนแรงงานชาวลาวทั้งสิบหกคนก็มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา
คือลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะ
หลังจากนั้นก็ต้องมีการผลักดันกลับประเทศต่อไป
ผลักดันกลับไปแล้วเอาให้หมดเอาให้จริง
แล้วก็ต้องตรวจตราตามรอบรอบรอบๆชายแดนด้วย อันนี้ต้องเข้มงวดเลยนะคะ รอบนี้มาทุกที่ทุกทางเลยนะ เหนือก็มีอีสานก็มาด้วย ค่ะ